ไปดูที่ปราจีนบุรีนะคะเป็นเหตุการณ์จี้ชิงทรัพย์ค่ะ
มีแรงงานพม่านะคะมาจี้ชิงทรัพย์คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
โดยใช้กันไกลเนี่ยแทงจนอาการสาหัส
แล้วก็ขโมยสร้อยทองพร้อมกับพระเลี่ยมทองไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำที่ตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางแจ๋วเอื้อเฟื้ออายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วเป็นเจ้าของร้านค่ะ
แจ๋วเนี่ยถูกแทงเข้าที่บริเวณใต้ราวนมซ้ายนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีเศษชิ้นส่วนสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองตกอยู่จำนวนหนึ่งด้วย
เบื้องต้นเนี่ยรู้ว่าคนร้ายก็คือนายซาซึ่งเป็นแรงงานพม่าค่ะ
นายซาคนนี้คือก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ชาวบ้านไม่รู้จักกันนะ
ก็เห็นหน้าค่าตากันดีอยู่ก็เคยแวะเวียนมาซื้อของ
นายซาทำทีขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาซื้อของในร้านขายของชำ
จากนั้นค่ะอาศัยจังหวะที่นางแจ๋วเผลอนะคะ
เอากันไกลเนี่ยจ้วงแทงเข้าไปแล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำติดมือหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตามตัวอย่างกระชั้นชิดเลย
ซึ่งนายซานเนี่ยหลบหนีเข้าไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ป่าหลังค่ายทหารในตำบลบ้านพระค่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรีก็
ระดมกำลังตำรวจและขอความช่วยเหลือทหารอีกกว่าร้อยนายด้วยนะคะ
ให้เข้าอบล้อมติดตามคนร้ายแล้วก็ประสานนักข่าว
ให้ใช้โดรนช่วยบินหาอีกทางเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพ
มันก็หาค่อนข้างยากเพราะว่าต้นมงต้นไม้มันสูงอะค่ะ
ก็ต้องพยายามหาตัวให้เจอโดยเร็ว

เลยไปรับตัวเมียของนายซาชื่อว่านางชาญให้มาช่วยเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายสำเร็จนะคะนายซาก็ออกมามอบตัว
ตรวจค้นร่างกายเนี่ยไปเจอแบงค์พันเก้าใบ
อยู่ในถุงเท้าด้านขวาเขาซ่อนเอาไว้
ก็ยึดเงินออกมาแล้วก็พาตัวนายซาเนี่ยไปค้นหาหลักฐานที่บ้านพัก
ก็เจอทั้งกันไกลที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็เจอหมวกไอ้โม่งสีดำแดงนะคะ
ก็นำตัวไปควบคุมที่โรงพักเมืองปราจีนบุรี

ก็เห็นหน้าค่าตากันดีก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่รู้จักนะกับนางแต๋ว

เขาบอกว่านางแจ๋วชอบมาด่าว่าเขา
ก็เลยเหลืออดแทงแล้วก็คว้าสร้อยคอทองคำมาด้วยซะเลย